ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยแหมนักเรียนขาสั้นขายาว
ทะเลาะวิวาดกันฮะไล่ปลาระเบิดใส่กัน
เกรงใจผู้ปกครองที่เขามารับบุตรหลานเลยคุณ
ผู้ปกครองอยู่บนรถด้วยความระทึกแล้วก็แอบถ่ายไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ปกครองซึ่งอยู่บนรถ
ขณะรอรับบุตรหลานที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลด้าเมืองอำเภอเมือง
ปราจีบุรีถ่ายภาพเอาไว้ได้มันมีหลายจังหวะนะ
กลุ่มวัยรุ่นกว่าสิบคันที่ขี่รถจักรยานยนต์วนไปเวียนมา
ก่อนที่ในจำนวนนี้จะชักวัตถุระเบิด
ได้ยินเสียงไหมฮะแล้วบางคนเนี่ยนี่
เหมือนยกขึ้นมาขู่บางคนเนี่ยเตรียมจะวิ่งไล่

มีกลุ่มคู่อริน่าจะอยู่ข้างบนนะนะคุณมันเป็นน่าจะเป็นร้านนะคุณนะ
แล้วก็ปลาของใส่กันไปกันมานะฮะบางคนหยิบอะไรได้ก็ปลาคุณ
ขนาดไม้กวาดยังเอามาปลาใส่กันเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับอยู่บริเวณหน้าโรงเรียน
ไม่เกรงใจผู้ปกครองไม่เกรงใจเจ้าหน้าที่ครูบาอาจารย์เลยนะฮะ
นอกจากระเบิดแล้วไม่รู้ว่ามีอาวุธปืนที่แบบชักมาขู่ด้วยหรือเปล่านะคุณ
ใช่ฮะนี่ฮะยังมีเสียงเด็กนักเรียนหญิงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ
ผู้ใช้รถยนต์ที่ผ่านไปผ่านมาก็นี่อะไรนะเรียกร้องให้มีคนเนี่ยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
คือตะโกนกันบอกนะบอกว่าเออรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กันหน่อยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะฮะ
หลังเกิดเหตุทั้งครูและผู้ปกครองรีบออกมาร่วมกันตรวจสอบหน้าโรงเรียน

มีเด็กคนหนึ่งบาดเจ็บฮะหัวร้างข้างแตกฮะ

ชุดขาสั้นเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งรายนะฮะ
เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
อกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคัน
ประสานตำรวจเข้าตรวจสอบเร่งสืบสวนว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มก่อเหตุ

เบื้องต้นก็เพราะว่ามีนักเรียนมัธยมต่างโรงเรียน ร่วมอยู่ด้วยคุณ ผู้ถ่ายคลิปคือกลุ่มผู้ปกครองเนี่ยวอนเลยตำรวจช่วยหน่อยช่วยมาดูแลความปลอดภัยแถวนี้หน่อยกลัวนะคุณนะบุตรหลาน คนอื่นๆ ที่เขาไม่ได้ไปมี ส่วน ร่วมกับการกระทำรุนแรงหรือว่า ไปก่อเหตุด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะได้รับอันตรายเพราะว่าคุณระเบิด ปิงปองป๊อปป๊อป ค่ะ ระเบิดปิงปองป๊อป ป๊อปค่ะ ถ้าดูคลิปตั้งแต่ต้นนะยังเห็นเด็กนักเรียนคนอื่นๆเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย
ยังเดินข้ามถนนไปมานี่คุณดูสิ